โอ้โหลุกลามบานปลาย มาก ยังไม่ จบ
คุณผู้ ชม เพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงที่เข้าไปเอี่ยว
เอี่ยวในกรณีนี้ก็คือเข้าไปร่วมงานนั่นเองคุณ

ใช่แล้วหนึ่งในนั้นก็คือเฮียเวียสุกลวัฒน์นี่แหละ
ค่ะก็เคยร่วมงานกับแม่มณีเหมือนกัน
ซึ่งพี่เวียเนี่ยเขาก็ยอมรับบอกว่า
โอ้โหพอรู้ข่าวโกงแชร์แม่มณีมูลค่ามหาศาล

แต่ว่าพี่เวียเขาก็ยืนยันนะว่า

หรือว่าไปออกงานอีเวนต์ร่วมกันครั้งนั้น
คือมันเป็นไปตามการว่าจ้างงานปกติเท่านั้นเอง

ที่เราจะสามารถตรวจสอบเบื้องลึกเบื้องหลัง

จะต้องระมัดระวังมากขึ้นอีกขั้นก็แล้วกันจ้า
ผมก็ไม่ได้มีแบบ ส่วนเกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้วนะครับ
เราก็ทำงานที่รับมอบหมายมา
ตามปกติอะไรเงี้ยซึ่ง
ข่าวที่เกิดขึ้นเราก็ตกใจเหมือนกัน
เราก็เราก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะครับ
ซึ่งว่าเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ background เลยว่าแบบ
แต่ละคนแบบทำธุรกิจหรือทำอะไรยังไง
ซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในแบบ handle
ที่เราสามารถแบบ ควบคุมได้
แล้วก็หวังว่ามันคงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแค่นั้นเอง
เราเป็นดาราซึ่งมีชื่อเสียงเนี่ย
จริงใครก็ตามก็อยากที่จะเข้ามา benefit กับเราอยู่แล้ว
เพราะเนี่ยผมว่าเป็นตัวเรามากกว่าที่ต้องคอยระมัดระวัง

เราเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าเขาเข้ามาในเรื่องราวที่ที่เป็นประโยชน์
ไปในทางที่ดีหรือว่าในทางที่ไม่ดี
ผมว่าเราต้องสแกนเองด้วยตัวเรามากกว่า
เออขั้นตอนแรกคือเราก็สแกนด้วยตัวเราเองก่อน
แต่ว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องยากที่จะควบคุมปัจจัยต่างๆที่มันเกิด
สืบเสาะเสาะหาว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง ใครเป็นคนจ้าง
เขามีที่มาที่ไปยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ

เขาก็จะพยายามตรวจสอบเบื้องต้นก่อนก็แล้วกัน
ต้อง ค่ะตอนนี้ก็มีคนเสียหายเยอะแยะมากมาย ในขั้น ตอนนี้

สำหรับเรื่องของแชร์แม่มณีนะคะคุณผู้ชม